เราก็จะได้เห็นการจัดอันดับขวัญใจมหาชนบุคคลที่สุดแห่งปี

พูดถึงอันดับหนึ่งนอนมาเลย
นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่ว่าอันดับสองคุณผู้ชมไลน์มาเยอะมากเลยนะคุณ
บอกว่าผมก็ชอบดูคุณชูวิทย์
เพราะว่าเฮียชูวิทย์จากชูวิตตีแสกหน้าเนี่ย

นอกจากนั้นอันดับสามค่ะไปดูกันเลย
อันดับ สาม คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ ได้ร้อยละ เจ็ดจุด

แล้วก็ไปดูอันดับสี่กันหน่อยไหมคะ
อันดับสี่เนี่ยนะคะก็เป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ร้อยละ ห้าจุดเจ็ด
ส่วนอันดับ ห้า ก็คือคุณชวนหลีกภัยร้อยละ สองจุดสาม

คุณชูวิทย์ไปอยู่ในหมวดของบุคคลวงการการเมือง

เคยลงสมัครผู้ว่ากอทมเป็นหัวหน้าพักรักประเทศไทย
ดิฉันสัมภาษณ์คุณชูวิทย์ตอนมาอยู่ช่องเราใหม่วันแรกเลย
คุณชุวิตยืนยันในรายการเลยนะว่าไม่เอาแล้วการเมือง
คือโดยคุณสมบัติก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้อยู่แล้ว

เคยมีคดีเคยต้องไปอยู่ในเรือนจำ
บอกคุณชุวิตต่อไปนี้จะเรียกคุณชูวิทย์ว่าอะไร
คุณชูวิทย์อดีตนักการเมืองหรือคุณชูวิทย์เจ้าพ่อวงการกลางคืน
คุณชูวิทย์ว่าต่อไปนี้ต้องเรียกผมว่าชูวิตตีแสกหน้าคำเดียว

ฟังเสียงคุณชูวิทย์ดูหน่อยนะคะ จริงเหรอเนี่ยผมรองจากท่านนายกประยุทธ์เหรอ อันดับสองเลยเหรอก็ต้องขอขอบคุณประชาชนที่ ยังให้ความไว้วางใจโหวตให้ผมแต่วันนี้ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้ว ผมมาทำอีกอาชีพหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน
เคยเป็นนักการเมืองวันนี้ ผมพอแล้วครับ
อาชีพใหม่ของผม ก็ยังช่วยเหลือประชาชนได้
ผู้ที่เดือดร้อน ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
ในอีกบทบาทหนึ่งคือบทบาทของสื่อมวลชน
ในรายการไทยรัฐตีแสกหน้านี่แหละครับ
และผมอยากจะทำอะไรให้กับประชาชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีใหม่นี้นะครับ
ผมก็อยากให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ ราคาพืชผลที่ตกต่ำ
อยากจะให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอยากให้ประชาชนรักรักใคร่ปรองดองกัน
อยากจะให้ข้าราชการทั้งหลายรับใช้ประชาชน
อยากให้ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใส
อยากจะให้ทุกคนมีความสุข มีลูกก็ขอให้เก่ง
มีหลานก็ขอให้เลี้ยง มีแฟนก็ขอให้รักกัน
ก็อย่างว่าล่ะครับผมหวังสูงไว้หน่อยต้องไปให้ถึง
เสียดายเนี่ยถ้าลงเล่นการเมืองต่อได้เนี่ยสิ่งที่พูดมาเนี่ย

ค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละคะแนนของคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะ ได้เป็นอันดับ
อย่างที่บอกก็คือได้ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นั่นเอง
ส่วนนายกรัฐมนตรีร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสาม นะคะ
ดังนั้นแฟนคุณชูวิทย์ก็ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ทีนี้มาดูขวัญใจมหาชนบุคคลวงการกีฬาที่สุดแห่งปีค่ะ
อันดับหนึ่งเจชนะทิพย์ค่ะ
ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ อันดับสองเมรัชนกค่ะร้อยละ ยี่สิบสอง
อันดับสามพี่ตูนบอดี้แลมเป็นนักกีฬาแล้วนะ

เพลินไปวิ่งอยู่ ใช่ไงอันดับสามแล้วค่ะ

อันดับสี่บัวขาวค่ะอันดับห้าปลื้มจิตค่ะ
ส่วนมาดูกันต่อเลยนะคะ
สำหรับขวัญใจมหาชนบทเพลงพระราชนิพลที่ชื่นชอบ
อันดับที่หนึ่งค่ะก็คือเพลงใกล้รุ่ง
ได้ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ
อันดับที่ สอง เพลงยามเย็นร้อยละ
อันดับที่ สาม ก็คือเพลงสายฝนร้อยละเก้านะคะ
ส่วนอันดับที่สี่ลมหนาวร้อยละ เจ็ดจุดแปด
อันดับที่ ห้า พรปีใหม่ร้อยละ หกจุดเก้า นะคะ ครับ
ซุปเปอร์โพลนี่เขามีขวัญใจมหาชนด้านบันเทิงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะบุคคลในวงการบันเทิงที่สุดแห่งปีนะคะ

คุณกะละแมก็ร้อยละสี่จุดแปดนะคะ
ณเดชน์คุกิมิยะร้อยละสี่จุดห้า
คุณใหม่ดาวิการ้อยละสี่จุด
แต่คุณณเดชน์ตอนนี้ก็มีข่าวน่ารักหลายเรื่อง
มีงานของที่เขาไปเจอกับคุณยาย่าแล้วก็มีท่าทีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนออกเดทกัน

ใช่ค่ะถือถุงมะขามค่ะ
ใส่เสื้อเหมือนใส่เสื้อเหมือนเสื้อฟุตบอลกางเกงขาสั้น

รองเท้าแตะหนีบนะจ๊ะคุณภาคภูมิ
ณเดชน์บอกว่ารถมันติดต้องไปต่อก็เลยขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่า
ไปออกกำลังกายมาด้วยแล้วก็เนี่ยก็ถามว่ามีคนมาถ่ายรูปไหม

คุณณเดชน์ก็บอกว่าก็คนที่มาอยู่ใกล้ก็มีบ้าน

ณเดชน์ใส่ยังหล่อค่ะแต่ถ้าคุณภาคภูมิใส่ชุดแบบนี้
ผมจะไม่ใส่ชุดกีฬาแบบนี้ขึ้นรถไฟฟ้า

คนจะเอ๊ะณเดชน์มาอีกแล้วเหรอ
นี่คุณณเดชนเขาถือถุงมะขามเทศคุณภาคภูมิจะถือถุงอะไรดีคะ?

ถ้าหน้าหล่อแบบคุณณเดชน์เนี่ยได้ใส่อะไรก็ได้อยู่

คุณภาคภูมิก็ หล่อ จาก ซุปเปอร์โพลค่ะ
กรุงเทพโพลศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ก็มีการเผยผลสำรวจของความคิดเห็นประชาชนค่ะ
ที่สุดแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ พบว่าที่สุดของข่าวในประเทศ
ที่ประชาชนสนใจติดตามแล้วก็เกาะติดสถานการณ์แห่งปี
ก็คือข่าวพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้า นะคะ
ขณะที่ที่สุดของบุคคลในสังคมไทยที่น่าชื่นชมยกย่อง
อันนี้อันดับหนึ่งมาเหมือนกันค่ะ
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ เบตงแม่แม่สาย
อันดับที่สองเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ

ซึ่งประชาชนเขาก็ชื่นชมนะเรื่องของการบริหารประเทศ
นำพาบ้านเมืองไปในทิศทางที่ถูก
สนับสนุนเกษตรกร แล้วก็เรื่องของตลาดประชารัฐด้วยนะคะ

นักกีฬาที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ชื่นชอบก็คือ
น้องเมรัชนกอินทนนท์นั่นเองค่ะ ครับ